ช่วงแรกวันนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปฟังเพลงเพราะๆไปร้องเพลงไปม่วนไปสนุกสนานกันก่อน
กับนักร้องคนนี้เขาเป็นฝรั่งแต่หัวใจเนี่ยท้ายไทย
ไปดูซิว่าฝรั่งร้องเพลงไทยจะม่วนขนาดไหนค่ะ
มีห่วงโตแต่บ่แย่แซ่ในนางช่างทำน้องใจ
ใจของแพ้ไว้เป็นแผลของเก่าความสุขมีได้เจ้าใช่เจ้าทุกวัน
ออกเมืองบ้านของจากเมืองสุดสมป่าเตอเสยไล่ลงไปสวยงามนางรอง
ที่มองน้ำตาในยศที่มองเท้ารถนำสั่งให้เธอ
คนเบายืนก็มองมือคนเบายืนก็มองมือ
ที่ใจไล่เมื่อเธอคำลำพันน้องฟังเกิดเมื่อนั่งเธอ
กำเส้นมากำพูดว่ามันเป็นเบลบ่หาย
สองแม่ชายป่า ฟังแต่ละสิมาเอายาเข้าใจอ้ายแน่บ่มีทาง
ที่แค่คนแค่อย่างผมเบาก็
รวมรวมรวมแต่เจ้าก็ยืมไม่มอง
กับกระวังเฟิร์มอันที่ใบ

เหตุไฉนเปลี่ยนไปวกวนคนจงอย่าง

จะได้เปลี่ยนไปวกวน
แต่ดูท่าทางการร้องแล้ว

ตั้งใจอ่านเนื้อไหมคะ
อันนี้คืออ่านเนื้อเพลง

ยังไงคะคุณแล้วคาราโอเกะภาษาอีสานนี่ต้องเขียนยังไง
สำเนียงเขาดีมากค่ะดิฉันต้องขอคารวะเลยทีเดียว
ถูกต้องยกนิ้วให้เลยนะคะสำหรับฝรั่งคนนี้นะคะ
เชื่อว่าหลายคนอย่างดิฉันอย่างคุณชนะอย่างนี้
ยังร้องแบบนี้ไม่ได้เลย
แค่พูดเนี่ยก็บางทีเพี้ยนแล้วอะค่ะ
ถูกต้องค่ะแต่เนี่ยค่ะร้องได้ชัดถ้อยชัดคำนะ
แล้วมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจมาก
คุณดูสิคุณชนะเห็นแบบนี้คุณอายไหมเอาจริง โอ้ก็มีความอายบ้างครับ โอ้ อายไหมเอาจริงๆดิฉันถาม
ไม่ตองครับแค่นี้ผมก็ไม่มีที่จะยืนแล้วครับ
คือเอาจริงนะเวลาให้ผมร้องเพลงเนี่ยนะแค่ร้องเพลงธรรมดาก็เพี้ยนแล้ว ถูกต้อง
จะให้มาร้องเป็นเพลงหมอลำหมอลำเป็นเพลงอีสานอีก
มันยิ่งเพี้ยนไปกันใหญ่ เรียกได้ว่าเพี้ยนจนต้องพาเข้าโรงพยาบาลเลยทีเดียว

แต่ว่าเนี่ยฝรั่งคนนี้ดิฉันชื่นชมมากเลยนะ
เขามีความสามารถมีความตั้งใจในการร้องเพลงนี้นะครับ
เป็นเพลงหมอลำมีชื่อว่าวิวาสะอื้น
เอาจริงนะพูดก็พูดเถอะ

ยังไม่เคยฟังเลยยังไม่เคยร้องเลย
จริงไม่ใช่ใครก็ร้องได้นะคุณนะ
เป็นของคุณสมหมายน้อยดวงเจริญนะคะ
รู้สึกสบายดีนะคะ

ผลข้างเคียงของการมีเมียเป็นคนอีสานค่ะ

นี่เขาน่าจะต้องเป็นเขยฝรั่งอย่างแน่นอน

คือภรรยาน่าจะเป็นคนสอนร้องนั่นแหละ

ถูกแชร์ไปกว่าโอ้โหห้าร้อยครั้งได้นะคะ

เราลูกอีสานแท้นะยังลำไม่เป็น

บางคนก็บอกว่าผัวภายนอกคือเป็นตาฮักแท้

เป็นแบบว่าสามีใครทำไมน่ารักถึงขนาดนี้นะ
บางคนก็บอกเก่งมากเรายังร้องไม่ได้เลยนะ
สุดยอดนะคะสุดยอดเลยค่ะบักศรีดา

แต่เขาเปรียบเทียบเรียกต่างชาติว่าฝรั่งกัน
ประมาณนี้นะคะม่วนหลายเด้อค่ะเด้อ
ฝึกนานไหมคะกว่าจะได้ภาษาอีสานยอดเยี่ยมแบบนี้
เลิศมากขอชื่นชมคนเป็นเมียสอนได้ดี
ประเพณีบ้านเฮาคักเนาะเจ้า
แล้วก็ขอชื่นชมด้วยนะคะจริงแล้วต้องบอกว่า
ฝรั่งหรือว่าชาวต่างชาติที่มาอยู่ในเมืองไทย
คือเขามีความตั้งใจที่อยากจะเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมไทยบ้านเรามาก
เพราะว่าบ้านเรามีวัฒนธรรมที่น่าภาคภูมิใจ
ที่อยากจะให้ชาวต่างชาติได้เรียนรู้ว่าเรามีรากเง่า
มีขนบธรรมเนียมมีความดีงามมีความสวยงาม
มีอะไรที่มันเป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ของบ้านเรา
เราเห็นแบบนี้บอกเลยภูมิใจ
เห็นอย่างนี้แล้วก็นึกถึงคุณโจนัสนะ
ที่เป็นฝรั่งร้องเพลงไทยแบบเพราะร้องได้แบบถูกต้องอัคระแบบนี้
คุณโจนัสนี่คือร้องแบบชัดชัดมากพูดภาษาไทยชัดมาก
ชัดบางทีดิฉันอาย ทำไมอุ้ยคือเขาเป็นฝรั่งนะ

คนไทยอย่างเราก็ต้องแบบสนใจเรื่องของการใช้ภาษาไทยให้มันถูกต้องด้วย ถูกต้องครับ